สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สดค่ะ ฮะ
ชื่อพร้อมกันใหม่สดใหม่ ข่าวใส่ไข่สดใหม่ค่ะ
ให้เยอะสดใหม่ให้เยอะค่ะ ไม่ผิดค่ะ แล้วฉันฉันผิดใช่ไหม
ทุกคนทุกคนทำได้ถูกต้องเพราะว่าคุณเข้ามาเตรียมตัว
ก่อนประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วเราเห็นค่ะ
เราสองคนมันเป็นคนบาปเองค่ะ
สองคนนะฮะคุณครับ ผมมาถึงก่อนครับ

ดีใจจังเลยยังไงคะวันนี้คุณ

เจอเสื้อคู่

ครูกำลังอินเรื่องอะไรคะ อินเรื่องข่าว

ทานเจก็เป็นเพราะว่าสะดวกค่ะอืมอันนี้

สะดวก ถ้า สมมติว่ามันมีความยุ่งยากครับ

นี้จะยาวไปได้ ใช่ ไม่ต้องมีการเตรียมร้องทงร้องท้องไม่ต้องเลย ใช่ไหมขอให้ผ่านสามวันแรก นะ
แต่ตัวเองเป็นคนที่แบบรอขอของ วันนี้ วันนี้ เขาเริ่มเจ๊งแต่วันไหนนะ วันนี้ใช่ไหม
ปกติเธอกินปีนี้เธอไม่กินเหรอไม่ไม่ทันนะดิไม่รู้ด้วย ไม่เป็นไรหรอก
ลดละเลิกร้อยไม่หรอกเอาเราเอาสะดวกแล้วกัน จริงได้สักสองสามวันก็ยังดี
เมื่อเช้าที่ฟาดไส้หมูไปแล้ว แต่เช้าเลย ปกติ หนุ่มกัญชัยสำหรับ
จะเป็นคนกินเจอย่างเคร่งครัดนะ เคร่งกว่ามะดำอีกนะแต่ละปีเนี่ย เพราะว่า
แต่เมื่อเช้าไม่ไม่รู้ว่าเขากินเจวันนี้ ใช่มันดูเงียบเงียบ อ๋อ ปีนี้มันเงียบ ปีนี้มันเงียบ
ปีนี้เทศกาลกินเจต้องยอมรับว่าเงียบแล้วเขาทำผลสำรวจออกมานะฮะ
เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าไม่ได้สนใจและเทศกาลกินเจ
เพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ดีหนึ่งแล้วก็รู้สึกพืชผักของราคาแพง

ถ้าสมมุติมัวแต่ไปเลือกกินอยู่ก็เพราะเออมันจะไม่พอกินเขาก็ว่าอย่างนั้น

เอ้าไปดูข่าวแรกวันนี้นะครับเรื่องของพิงกี้และพวกนะฮะ
วันนี้คุณผู้ชมครับที่สารอาญานะครับได้มีการนัดตรวจหลักฐานนะฮะ
ในคดีที่พนักงานอายการยื่นฟ้องนายกิติเชษชัยเดช
หรือชื่อเดิมคือสรายุทธชัยเดชนะฮะซึ่งเป็นพี่ชายของพิงกี้นะครับ
พร้อมกับพวกทั้งหมดสิบเก้าคนด้วยกันนะครับ
โดยสองในสิบเก้านั้นก็มีนางสาวสาวิกาชัยเดชนะฮะ
แล้วก็มีนางสริญญาชัยเดชเป็นจำเลยก็คือพิงกี้แล้วก็แม่พิงกี้ด้วยนะครับ
ในฐานความผิดโดยทุจริต โดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายกับประชาชน
ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนและร่วมกันช่อกงมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
โอ้โหหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สอง พันสี่ ร้อย แปดสิบเก้า ล้านแปดแสนสองหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท สองพันกว่าล้าน
อันนั้นเฉพาะคนที่มาแจ้งความแต่มีคนที่ยังไม่ได้แจ้งความอีกเยอะมากนะฮะ

โดยเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมนะครับได้มีการเบิกตัวพิงกี้
แล้วก็คุณแม่ของพิงกี้นะครับรวมถึงพี่ชายพิงกี้ทั้งหมดสิบเก้าคนครับ
เรือนจำมาที่สารอาญาเพื่อนัดตรวจพยานหลักฐาน
ซึ่งสารนั้นมีคำสั่งเลื่อนการตรวจพยานหลักฐานนะครับ
เป็นวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนื่องจากเอกสารที่เกี่ยวข้องนั้น
กับคดีเนี่ยมีจำนวนมากเราสักห้าร้อยแฟม เยอะนะเขาว่างั้นนะฮะ
ทำให้ทนายของจำเลยเนี่ยนะครับ จำเป็นต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ
ขณะที่จำเลยทั้งหมดนะครับเดินทางมายังห้องพิจารณาคดีที่ เก้าศูนย์
เพื่อเซ็นรับทราบกรณีที่เลื่อนการเลื่อนตรวจพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบคำให้การโดยพิงกี้เนี่ย เขาบอกว่าตัดผมสั้นเท่าบ่า
ไม่สวมใส่รองเท้าเดินจูงมือมากับแม่พร้อมกับชูมือทำสัญลักษณ์โอเค
ให้กับทางผู้สื่อข่าวได้ดู นะครับจากการสังเกตการก็ไม่พบความเครียดนะฮะ
ภายหลังเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับเจ้าหน้าที่รปภและก็ตำรวจศาลนะครับ
ตั้งแถวยืนกันญาติญาติให้ห่างจากตัวจำเลย แล้วก็ไม่อนุญาตให้สัมผัสตัว
หรือว่าถ่ายรูปเพราะถือเป็นการละเมิดอำนาจศาล
เพราะอาจจะมีผลกับการขอประกันตัวจำเลยด้วย
นั่นก็อย่างที่บอกวันเรื่องพิธีคือ
วันนี้พี่สื่อมวลชนทุกคนก็ไปรอทำข่าวกัน คืนเนี้ยพิงกี้ก็อาจจะ ค่ะ

เขาก็ส่งมาให้ดูว่าโอเคละเขาโอเค
โอเคอยู่ก็คือมีการตัดผม
แล้วก็เดินเท้าเปล่ามากับแม่เขานั่นแหละนะฮะเดินจูงมือกับแม่มาอันนี้ก็เป็นภาพ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งหมดก็ต้องเลื่อนไปวันที่ยี่สิบเก้า พฤ
ศจิกายนว่าจะเป็นยังไงต่อไปหลายคนก็จับตามองกันอยู่นะฮะ
เรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ใกล้ตัวเราเข้ามาที่สุดจริงจริงโนรูอืม
นะฮะเตือนไต้ฝุ่นโนรูเนี่ยอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยหนักนะ
เวียดนามถึงขั้นอพยพคนนะฮะคุณกลับบ้านไปเป็นยังไงบ้างแองจี้
ไม่ตอนนี้ก็คือที่เชียงใหม่โอ้โหแม่น้ำท่วมทะลักทลาย
ขอนแก่นเห็นแม่แก้วลงแต่ตอนแรกเขาก็ตกใจกันว่าดูว่า
เป็นแบบโนรูเข้าแล้วแต่ที่จริงยังไม่ คนก็แล้วพอ ยังไม่ใช่
ฟังข่าวที่บ้านเขาบอกว่าโนรูจะเข้าวันยี่สิบเก้าหรือสามสิบ
อะไรอย่างเงี้ยทุกคนตกใจอีกเพราะว่ามันจะแรงกว่านี้อีกค่ะ
นี่ตอนนี้ก็แย่แล้วใช่ไหม ซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ย
วันนี้ถึงขั้นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงกรณีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
พายุใต้ฝุ่นโนรูที่คาดว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางนะฮะ
ยี่สิบแปดกันยายน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ย
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากนะ
สำหรับเรือเล็กอันนี้ก็ต้องบอก
อย่างเป็นทางการว่าต้องงดออกจากฝั่งนะครับเพราะว่า
ต้องอพยพแล้วล่ะน่าจะหนักจริง
ถึงหนึ่งตุลาคมเนี่ยคุณดูสิ
เวียดนามปุ๊บอีกแป๊บนึงเข้าไทยได้แล้วนะ
ขณะเดียวกันระบบเฝ้าระวังติดตามแล้วก็พยากรอากาศ
นะฮะสำนักพยากรอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
เขาได้อัปเดตการเคลื่อนตัวของพายุโนรูว่าวันที่ยี่สิบหกกันยายนเนี่ย

อันนี้คือคุณจะต้องเตรียมตัวนะฮะที่จะเข้ามาเนี่ย
ก็ยังท่วมอยู่ตอนนี้อำนาจเจริญปกติเขาจะไม่เข้าฝั่งตรงนี้
ส่วนใหญ่เวียดนามปุ๊บก็จะเข้าทางลาวผิดแล้วไปเข้าทางมุกดาหารเห็นไหม
แล้วก็ไปทางอำนาจเจริญไปอุบลราชธานีเลยตรงเนี้ยสามจังหวัดนี้แหละที่โนรูเข้าแน่นอนนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยถึงยี่สิบเก้าคาดว่าจะเป็นวันที่ไต้ฝุ่นเนี่ย
เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าสู่ประเทศไทยปุ๊บ
ก็จะเริ่มขยับลงมาจากประเทศฟิลิปปินส์มาอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางเมื่อช่วงกลางดึก
แล้วก็จะเคลื่อนไปอยู่ในทะเลจีนใต้เข้าสู่ตอนกลางของประเทศเวียดนาม
ในช่วงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้จากนั้นเนี่ยรอยต่อที่ยี่สิบแปดกันยาเนี่ย
พายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางแล้วก็จะเคลื่อนเข้าประเทศลาวตอนใต้
แล้วก็ช่วงรอยต่อยี่สิบเก้ากันยายนเนี่ย

เขาพยากรอากาศเธอเขามีการวิเคราะห์พยากรอากาศของเขา
มามันไม่ใช่หน้าของทำไม ไม่ผมดูเป็นเสื้อสีส้มๆเหมือนกับครูอ้วนนะผมเอ๊ะมันไม่ใช่ครูอ้วนนี่หว่า

เขาหลายช่องเขาใช้รูปนี้กันเยอะนะเธอไม่ตกใจเธอมาตกใจตอนหกโมงหกโมงเย็นนะ
ใกล้หกโมงก่อนขอรบทรงชาติมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจเจริญอุบลราชธานีตอนบนเนี่ยคุณต้องระวังเหมือนกัน
นะ ใช่แต่ยังทันนะยังทัน
ตอนนี้ถ้าเผื่อมี warning บอกมาแบบนี้เนี่ยก็ยังต้องขนข้าวขนของกันทันอยู่นะ
ซึ่งวันนี้ขอนแก่นเองเขาบอกขอนแก่นก็ไม่เคยท่วม
แต่เมื่อวานเนี่ยตลอดทั้งคืนเนี่ยวันนี้ใครที่ติดตามแม่แก้วแม่ของณเดชน์เนี่ย
เขาได้โพสต์ไอจีเลยว่าบ้านเขาอีกนิดหนึ่งน้ำจะท่วมแล้วล่ะ
ทั้งที่บ้านก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านอะค่ะนะฮะแล้วก็น้ำค่อนข้างจะมาเร็วพอสมควร
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เป็นน้ำพัดมานะคือน้ำจาก

คือฝนตกหนักเมื่อคืนของกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยอาจจะไม่หนักขนาดขอนแก่น
เขาบอกว่าที่อีสานเนี่ยฝนตกหนักอาจจะไปปลายของแบบว่าพายุอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ฝนเนี่ยตกหนักหนักจนแบบว่าน้ำท่วมอะปกติน้ำท่วมมันจะต้องไหลจากที่สูง
ลงสู่ที่ต่ำแต่อันนี้เขาบอกจะปริมาณฝนล้วนๆเลยมาจากบน ฟ้า
ก็จะว่าไปแล้วเมื่อคืนที่กรุงเทพเราก็ฝนตกทั้งคืนเหมือนกันเนาะ
แต่ก็คือมันยังพอถึงขั้นนายกชาติชาติเนี่ยออกมาบอกว่าต้องระวังหลายจุดเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าถ้าสมมุติพายุเนี่ยทางผู้ว่าชาติชาติเนี่ยเขาบอกเลยว่า
ติดตามซิว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันว่าพายุตรงเนี้ยเขามีการเตือน
นี่บ้านแม่แก้ว นี่บ้านแม่แก้วนะฮะ
กลับมาจากขอนแก่นเมื่อวานเช้านี้แม่พัฒน์ก็คือ ส่งภาพน้ำท่วมมาให้
เพิ่งกลับมาเมื่อวานเป็นห่วงแม่พัฒน์มากเพราะเคยท่วมเป็นเมตร
แต่คราวนี้เห็นทีต้องแบกแม่พัฒน์ขึ้นชั้นสองก่อนเป็นห่วงมากอันนี้คือบ้านเขา
นี่คือในตัวเมืองบ้านณเดชน์นี่อยู่ในตัวเมืองใช่ขอนแก่น
นี่ขนาดยังไม่มาเลยนะ พายุยังไม่มาเลย โอ้น่ากลัวจริง
อันนี้คือจากฝนนะฮะคือตอนนี้ที่หลายคนก็จับตาว่า
มันน่าจะมาจากฝนร้อยเปอร์เซ็นต์หลายคนเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ย
ถึงขั้นว่าตอนนี้น่าจะถล่มเมื่อกี้เราประกาศแค่สามจังหวัด
ถูกต้องไหมฮะค่ะมีการประกาศล่าสุดเนี่ย
หนักตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกันยายนเนี่ย น่าจะถึงสามสิบหกจังหวัด อีกสองวัน
รวมกรุงเทพด้วยไหม คะ อันนี้โน รูเหรอ โนรูฮะน่าจะถึงสามสิบหกจังหวัด
คือตอนนี้เมื่อพายุกำลังเคลื่อนตัวผ่านทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
นะฮะคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นประเทศเวียดนามตอนกลางวันที่ยี่สิบแปดกันยายน
จากนั้นปุ๊บเขาก็จะอ่อนกำลังของเขาเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็พายุดิเปรชั่นตามลำดับนะฮะ
โดยจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย
ก็ดูแล้วครอบคลุมหมดเลยไม่ใช่เฉพาะอีสานแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบแปดกันยายนถึงหนึ่งตุลาคม
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยคือมีฝนตกหนักหลายพื้นที่
และมีฝนตกหนักมากบางแห่งอันนี้เราได้ยินคำคำพูดนี้
คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เอาล่ะถึงเราแล้ว นะฮะภาคตะวันออกภาคใต้ขอให้ประชาชน
ในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม
คือตอนนี้ปัญหาน้ำท่วมจริงเนี่ยมาจากฝนที่ตกสะสม
แล้วก็ฝนที่ตัดตกหนักมากคือมันยังไม่มีน้ำจากเหนือลงมาเท่าไหร่นะ
อืมโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้น้ำไหลผ่านเนี่ย
พื้นที่รุ่มสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งเนี่ยให้ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วย
ขณะเดียวกันวันนี้เราไปดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ
จังหวัดที่วันนี้มีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเนี่ย
สกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคาม
ร้อยเอ็ดยะโสธรอำนาจเจริญนครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสะเกด
อุบลราชธานีทางภาคอีสานคุณก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกันนะฮะ
ขณะเดียวกันภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลคุณก็ต้องเตรียมรับมือเหมือนกัน
ระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้นะฮะจังหวัดที่ต้องให้เตือนกัน
ส่วนวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันที่หลายจังหวัดที่น่าจับตามองเช่นภาคเหนืออย่างเงี้ยเขาบอก เชียงใหม่ ค่ะ
ลำพูนลำปางบ้านเธอตกยังแองจี้
ตกหนักมากแม่ไม่ได้ไปไหนเลย
น่านแพร่อุตรก็เกือบทุกจังหวัดแล้วนะสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิศนุโลกเพชรบูรณ์
อันนี้แหละคือยี่สิบเก้าก็คือจะเพิ่มจังหวัดมากขึ้น
เพราะตอนนี้อย่างฟิลิปปินส์เสียชีวิตไปห้าแล้วถูกที่ว่าตอนนี้หนักมากคือ
เข้าจากฟิลิปปินส์แล้วก็มาเวียดนามเลยเวียดนาม
เวียดนามก็ขึ้นทางไทย เวียดนามก็มาลาวก่อนสิเพราะเรามีลาวกั้นอยู่
ลาวปุ๊บก็ขึ้นไทยคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือภาคอีสานเนี่ย
แทบจะทุกจังหวัดนะฮะวันที่ยี่สิบแปดอย่างเช่น
น้องคายบึงกาลยังไม่โดนค่ะมาโดนอีกวันที่อุดรหนองคายบึงกาล
มหาสารคามยี่สิบเก้าทุกจังหวัดจะต้องเตรียมรับมือเหมือนกัน
แม้กระทั่งภาคกลางที่เมื่อกี้เราประกาศไป

ปรากฏว่าภาคกลางวันที่ยี่สิบเก้านครสวรรค์อุทัยธานี
ชัยนาฏกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีรบบุรีสระ
บุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา
สมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวม

โดนหมด ใช่ ก็ต้องเตรียมรับมือ นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่า
จึงขอให้ประชาชนติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะ
แล้วก็สามารถติดตามทางเว็บไซต์ได้ด้วย นะฮะโอเคนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันสำหรับพายุลูกนี้ไม่ธรรมดาจริง เตรียมตัวค่ะ

ไม่กำลังหาหานี่อยู่

ไม่ใช่เมื่อกี้ ไม่เมื่อกี้ตอนพักไปเนี่ยโอ้ น่ารัก

ปัดปัดปัดอยู่ เสร็จพอเข้ารายการก็เลยสวัสดีครับแบบ
โอเคพี่ขอโทษพี่ผิด พี่ผิดเองผมผิดเอง

อยากจะเอาอะไรขึ้นมากินก็เอามากิน
เขาเขาไม่เจออย่างเราไงเธอเจอเจอเราสองคนรู้สึกยังไงบ้างคะ

คือออกนอกกรอบไงทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องออกนอกกรอบ
มันจะมีการสรรสร้างนะชีวิตมันจะดูแบบว่ามีสีสัน ค่ะ
ฉันก็มาอยู่ตรงนี้ได้ก็บอกว่าดีใจมากที่ได้มาเจอคุณสองคน

เดี๋ยวคิดใหม่อีกทีแล้วกัน
เดี๋ยวคุณจะดูนะคะเดี๋ยวบทนางง่วงนางก็จะไม่อ่าน

เดี๋ยวต้องหาอะไรให้นางยัดปากไปก่อนค่ะเดี๋ยวนาง

เพราะเมื่อกี้คุณบอกเลยบอกว่าต้องไปหาอาหารให้

ฉันไปหาอะไรยัดปากนางได้มีแรงอ่านข่าว
โอ้โถ มันหิวมาก มัน มันกินไป
ม่าสงฆ์เกิดจากรายการคุณ เขาเกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมเลยเขาเกิดของเขาอยู่แล้ว

คืออย่างนี้คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ก็ไปมีเหตุวิวาทะกับทางพระชาตรี
พระชาตรีเนี่ยนะครับก็คือแน่นอนครับว่า
เป็นพระที่ตอนนี้จำอยู่ที่รัสเซีย ใช่

ประมาณว่าตัวตัวมันเนี่ยก็แบบ
ไม่ได้แบบรู้บุญคุณของทางพุทธศาสนาเลย
ทางฝั่งของแพรรี่เองก็ออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็พูดถึงในมุมของท่านเอง
ว่าท่านไม่ได้แบบไปพูดพาดพิงอะไรเลย
มาตักบาท ไม่ใช่วัดนะอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าไม่ใช่วัด
สุดท้ายเนี่ยทางฝั่งของ พระชาตรีเนี่ยท่านก็ออกมาขอโทษน้องแพรรี่
บอกที่อัตมาแบบพูดที่มันรุนแรงไปต่างนั้น

แกนี่ก็ไปแจ้งความที่ฉะเชิงเซา อ่าว่าแบบเหมือนแบบไปหมิ่นสงฆ์ นะครับต่างๆนานาเนี่ยก็คือไปแจ้งความทางแพรรี่ นะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าแพรรี่ก็เลยมาออกแล้วก็มีการพูดคุยกันในรายการนะฮะ
คือแน่นผมเชื่อว่าหลายคนคงได้ดูกันแล้วล่ะ
ประเด็นมันก็เกิดขึ้นทันทีนะ
ว่าทางฝั่งทนายเขาก็ยืนยันว่าเขาทำถูกต้องแล้วเป็นมาตราสี่สิบสี่ นะ
เป็นมาตราสี่ตรีผู้ใดเนี่ยใส่ความพระสงฆ์หรือว่าคณะสงฆ์ อันอาจก่อให้เกิดความเสื่อมเสียหรือว่าความแตกแยกเนี่ยต้องระวังโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินหนึ่งปี คือแกใช้มาตราสี่สี่อันเนี้ยคือ อืม อืม

ทนาอยู่อีกหญิงก็เยอะมากไปก็ออกมายืนยันว่าทำว่าคณสงศ์ต้องเปรียบเพราะสงศ์เนี่ยส่องรูปขึ้นไปแต่อันนี้เป็นการส่วนตัวเป็นวัทธาส่วนตัวแล้วแพลรี่ก็ไม่ใช่พระด้วยอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของข้อกฎหมายเนี่ย

เพราะว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยทนายเกิดผลก็ไม่สบาย

คือหลายคนก็จะทราบจากการที่แกเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความออกมา
บอกว่าตัวแกเองเนี่ยป่วยเป็นโรคไต

ทีนี้ปรากฏว่ามีคนมาขอบริจาคไตให้กับแก

เพราะแกเนี่ยขอไปฟอกไตก่อนยังไหวอยู่
เอาไตที่จะให้แกเนี่ยไปบริจาคให้กับคนที่คนอื่นก่อน

อ่าแกก็บอกว่าแกใช้ชีวิตมาคุ้มแล้วต่างนานา
คนก็จะเข้าไปให้กำลังใจแก
เรื่องนี้ก็ทำให้คนสังคมรู้ว่าแกเป็นโรคไต

หลังจากนั้นพอแกออกมาเรื่องมาพูดถึงเรื่องราวของมาตราสี่
ที่ทางทนายธรรมราชเนี่ยได้มีการออกมาพูด
ว่าหนึ่งสองสามสี่องค์คณะสงฆ์เป็นอย่างนี้
แกก็เลยออกมาบอกว่าเนี่ยตามพรบคณะสงฆ์มาตราสี่สิบสี่ใช้คำว่าคณะสงฆ์ซึ่งมาตราห้าทวิ
นิยามคำว่าหมายความว่าคณะสงฆ์คณะสงฆ์ในมาตรานี้ใช้คำว่าบรรดาคณะสงฆ์
แม้จะตีความขอบเขตได้ว่าหมายถึงพระสงฆ์รูปเดียวที่บวชเป็นสงฆ์ในพุทธศาสนาก็ตาม
ความหมายในพรบนี้เป็นการยุโยงทำลายสงฆ์โดยภาพรวมองค์รวม
ไม่ได้หมายถึงความสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ถูกกระทำโดยตรง
เช่นสงผิดศิลป์เล่นชู้กับศรีกาสงปากหมาทะเลาะกับคารวาสไปเรื่อย
แบบนี้ต่อให้คารวาสเตะปากสงฆ์รูปนั้นก็ผิดแค่ข้อหาทำร้าย
ไม่ได้ผิดตามพรบคณะสงฆ์แต่อย่างใด อ๋อเหรอ
อันนี้คือท่านเกิดผลพี่เกิดผลนี่ก็ออกมาพูดแบบนี้
ตามในมุมของทนายความที่ออกมาออกมาให้ข้อมูลหรือว่าให้ให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏ
ปรากฏทางทนายธรรมราชแกก็สวนบอกอ๋ออ๋อตีความคำว่าคณะสงฆ์แบบนี้ใช่ไหม
ถึงว่าขีดเส้นใต้ตรงนี้ถึงว่าน้องไตเสื่อมจึงมาหา
ผมรู้แล้วว่าด้วยเหตุอย่างนี้เอง
จะบอกให้เอาบุญนะท่านพี่ท่านรู้จักสมุนไพรองค์รวมไหม
สังคมก็แบบเฮ้ยทำไม ถึงไปบูล ลี่โรคหรือคนที่ป่ วย ทำไมไปไป เออ โอ้ ย

คือพูดถึงในมุมของข้อเท็จจริงในข้อกฎหมาย
เหมือนกับให้ความรู้ในข้อกฎหมาย
สังคมก็แบบวิพากษ์วิจารณ์ทันที
นะฮะเนี่ยครับแล้วก็ยังไม่จบด้วยนะกลาย
เป็นว่าทางฝั่งทนายเกิดผลเขาก็บอกบอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเองเนี่ยก็
เหมือนกับแนะนำตามนี้ไปแต่ทำไมถึงต้องมาบูลลี่เขา
เรื่องนี้เรื่องนี้ทนายธรรมราชแกก็สวนกลับอีกอะ
ขึ้นมันไอ้ไอ้นั่นสิอะมาอีกไหมมีมี ขอให้ท่านพี่ทนายเกิดผลเข้าใจ
อืมท่านพี่ยกตัวอย่างการเตะปากพระสงฆ์หมู่เหล่าพระสงฆ์ท่านจะคิดเช่นใด
ท่านจะรู้สึกท่านจะรู้สึกเช่นใดส่วนผมยกเรื่องไตเสื่อม
เพื่อพร้อมเรื่องสมุนไพรเพื่อรักษาท่านพี่รู้สึกอย่างไร
ส่วนเจตนาผมไม่เคยคิดว่าร้ายผู้ใดเพียงอยากจะบอกให้พี่ให้เห็นถึงความรู้สึกของพระสงฆ์
ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วย อืม คือตอนนี้ ทางทนายธรรมราช
แกก็แกก็เหมือนกับสวนกลับมาแบบเนี้ย แต่เขาก็มีคนไปขุดประวัติว่า
วันวิสาขบูชามีอยู่ปีนที่แบบพระเสี้ยกันต่อยกันนี่จริงไหมไม่รู้
อันนี้ผมไม่รู้ เนี่ยฮะก็คือประเด็นเนี่ยมันก็เลย ล่าสุดเนี่ย
ก็เลยเนี่ยยังอีลุงตุงนังกันอยู่ตรงนี้เรื่องของทนายธรรมราชแล้วก็ทางฝั่งพี่เกิดผล
เรื่องนี้เนี่ยสภาธนายความก็ได้มีการออกมาพูดเหมือนกันนะก็ออกออกหนังสือมาเหมือนกันประมาณว่า
คือมีการเตือนเตือนทนายว่านี่นี่นี่นะสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์
ตามที่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า สังคมได้ให้ความสนใจและคาดหวังจากสภาทนายความ
เพื่อให้จัดระเบียบเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นทางด้านกฎหมายของทนายความนั้นสภาทนายความขอชี้แจงว่าทนายความสามารถให้ความเห็นทางกฎหมายนั้นย่อมกระทำได้
แต่ต้องคำนึงถึงความถูกต้องและต้องไม่มีลักษณะที่เป็นการผิดข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมัญญาทนายความพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
หากมีผู้ร้องเรียนหรือปรากฏความว่าทนายความประพฤติอันเป็นการฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดีหรือเป็นการเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและกิตติคุณของทนายความ
สภาธนายความจะดำเนินการทาง ทางอะไรวะเนี่ย ทางคดีมัญญาตคดีมารยาท
ทางคดีมัญญาตตามอำนาจหน้าที่ทันทีอ่านี่ฮะผมก็มองไม่ค่อยเห็นขออภัยด้วย
นี่ คือสภาธนายความเขาก็ออกมาอย่างนี้เลย ก็ต้องมีมารยาทกันด้วยเนาะ
ก็เป็นการคุยกันในมุมของนี้แต่เรื่องมันไม่ได้จบเรื่องของทนายความ
มันก็แตกหน่อมาถึงวัดอีก เพราะล่าสุดเนี่ยมีพระครูโกศลเป็นเจ้าคณะอำเภอบางบางเขน เอา
ท่านก็ออกมาบอกบอกว่าพระชาตรีเนี่ยจริงเนี่ย
ยังมีประเด็นเรื่องราวของเงินสี่ล้านนะ ใช่ฮะ ที่อยู่ที่รัสเซียนั่นนะคะ
คือก่อนหน้านี้พอมีเรื่องวิวาทะกันเกิดขึ้นปรากฏว่าทางฝั่งของเอ่อ
ที่จะแสดงให้เห็นว่าอารัชชีท่านหนึ่งเนี่ยได้มีการเหมือนแบบไปสั่งคนไปกระทืบคนนั้นคนนี้
แล้วก็ยังแบบมีไปเรื่องราวของเอ่อเอาเงินวัดแห่งหนึ่งไปสี่ล้านต่างนานา อืม
หลังจากนั้นเนี่ยสื่อก็เลยไปถามทางเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลบางเขนอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็ ประเด็นก็เกิดขึ้นเลยท่านก็บอกว่ามันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นจริง
ในเนื้อข่าวมีไหมเนี่ยมีมีเหรอมีมีไหม มีสี่ล้านแล้วก็มีเรื่องของที่เคยอ่า
คือคือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือที่วัดพุทธปัญญาอ่า
คือวัดพุทธธรรมยาเนี่ยในอดีตเนี่ยทางฝั่งของพระชาตรีครั้งหนึ่งเนี่ย
เคยเป็นรักษาการเจ้าอาวาส อ่าแต่จริงๆแล้วสังกัดของพระชาตรีเนี่ย อ่า
อยู่อีกที่หนึ่ง ไม่ใช่ที่วัดพุทธปัญญาแต่ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่า อ่า
ในสมัยนั้นเนี่ยเจ้าอาวาสวัดพุทธปัญญาเนี่ยเป็นคนบ้านเดียวกับทางหลวงพี่ชาตรี
พระชาตรีเนี่ยก็เหมือนกลับมาแล้วก็สนิทสนมกันก็เลยได้เข้ามาอยู่ในวัดแห่งนี้
เข้าใจ อ่าพอเสร็จปุ๊บไปไปมามาเนี่ยกลายเป็นว่าพระชาตรี
คืออันนี้เป็นคำกล่าวอ้างนะไม่ใช่ตัวผมพูดนะ ค่ะ
เป็นคำกล่าวอ้างที่มาอ่านหรือมาเล่าให้ฟังต่อจากที่เขาพูดกันมา
ว่าเหมือนกับพระชาตรีเนี่ยวันดีคืนดีเนี่ยก็เหมือนกับว่า
มีการไปบอกว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ยบริหารจัดการไม่ดี อืม
ก็เลยทำให้เหมือนกับมีการปลด ตอนนั้นเนี่ยเจ้าอาวาสออกไป
เพราะญาติโยมต่างนานาเนี่ยก็ไม่แฮปปี้
หลังจากนั้นรักษาการเจ้าอาวาสก็คือพระชาตรีก็ขึ้นมา
พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำเอกสารขึ้นมา
แล้วก็เหมือนกับว่านำเงินเนี่ยออกมาสี่ล้านกว่าบาทอืม
บอกว่าไปไปจะไปทำรุงรัฐบำรุงวัดวัดนะอ่า
แล้วปรากฏว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมีการตรวจสอบกันขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ตอบไม่ได้ว่าเงินเนี่ยไปไหน ก็เลยมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น อืม
แล้วก็ปลดจากรักษาการเจ้าอาวาสในครั้งนั้น

เรื่องเนี้ยทางทนายความเนี่ยก็มีการฟ้องร้องกับทางฝั่งของของเอ่อ
พระชาตรีอยู่ทนายความของทางวัดพุทธปัญญาเนี่ยแหละปัญญา
อืมเนี่ยเรื่องราวมันก็เป็นประมาณแบบนี้แหละ
เนาะ เหนื่อยวะ เหนื่อยสิเรื่องยาวมากเลยนะ อ้าว ยังไม่จบอีกนะ
แต่มันยาวอีกอะผมเหนื่อยแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ก็เล่าไปสิมันยังไม่ตายหมายถึงเธอยังไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
เดี๋ยวบินอีกนะไม่ใช่หมายถึงว่าเธอยังไม่ตาย
เหมือนเธออ่านเหมือนจะตายก็ถอดแมสก็ได้ไม่มีใครเป็นโควิดแล้ว
เหรอ ไม่น่าติด ติด ติดแมส เออ อะไรนะ ติด ติดแมสเอาต่ออีกนิดนึงค่ะ
ต่ออีกนิดนึง คือเรื่องก็อยู่ประมาณแบบนี้นะฮะ
คือวันนี้ทนายเขาได้มีการไปรวบรวมเอกสารเดี๋ยวน่าจะมีการวันนี้น่าจะชี้แจงอะไรเพิ่มขึ้น
น่าจะชี้ไปแล้วด้วยมั้งเดี๋ยวรอฟังคุณอุ๋ยดีกว่า
พอพระชตรีอยู่นู่นแล้วทำไงเห็นว่าตามมาเจ็ดปีนะพี่เรื่องนี้
ใช่ก็เดี๋ยวต้องต้องไปดูกันว่าข้อเท็จจริงมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
แล้วสมมุติเกิดอะไรขึ้นไปฟ้องร้องท่านไงท่านอยู่นู่นแล้ว
คือในครั้งนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเท่าที่ทราบพระชาตรีเองเนี่ย
ก็เหมือนกับไปดึงไปดึงแบบส่งรูปอื่นเข้ามาอยู่ในวัด

ตอนที่อยู่ในวัด วัดพุทธปัญญานั้น
อ่าอะไรอย่างเงี้โอ้มันมีประเด็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บอกว่าพระชาตรีเนี่ยก็เคยใช้ความรุนแรงนะฮะ
คือหากใครเนี่ยไม่เข้าเป็นพวกด้วยก็จะถูกทำร้ายร่างกาย
อะไรแบบนี้ทำให้พระหนุ่มหนุ่มทั้งหลายเนี่ย
ต้องวิ่งข้ามกำแพงหลังวัดหนีอะไรอย่างเงี้นะฮะ
ซึ่งวันที่วันที่แบบยกพวก เออแล้วมีพระชรารูปหนึ่งหนีไม่ทัน
ก็โดนกระทืบอะไรประมาณมันก็จะมีแบบเป็นอะไรต่างนานาประมาณแบบนี้
ซึ่งวันดีคืนดีก็มีบอกว่าทางแพรรี่เองเขาบอกเขาก็มีหลักฐานนะ
อย่าพูดเยอะนะเดี๋ยวเขามีหลักฐานนะเขาเปิดโปรงมานี่หนักนะ
เขาบอกอ้าววันดีคืนดีส่งซิกแพคให้ใครดูอย่าให้เขาพูดนะ
เออ คือแต่เรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะว่าในมุมพระชาตรีเนี่ย
เราก็ตอบไม่ได้ต้องรอท่านชี้แจงเองมันก็เป็นแค่คำบอกเล่าในมุมหนึ่ง
แต่อีกมุมหนึ่งเราก็ต้องฟังอีกมุมที่เขาจะพูดด้วย

เราคืออันนี้มันมีคนที่กล่าวหามาแบบนี้ก็ต้องฟังพระชาตรีเนี่ยชี้แจง
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปปรักปรำว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ถ้าสมมุติทนายอะไรนะไม่ไปแจ้งความมันก็ไม่เป็นเรื่องเนาะ

ก็ไม่น่าเลย ธรรมราช ชื่ออะไรนะเธอ

ไปกอดจะไปจูบก็เรื่องของเขาแต่ผมจะแจ้งความเรื่องของผม เป็นพรบสงฆ์ไปแจ้งพรบสงฆ์ ก็ทนายคนคนอื่นคนหนึ่งที่บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับพรบสงฆ์ อ้าวแต่คนที่โดนแต่พระโดนขุด อืม

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพระองค์นี้จะโดนขุดอีกขนาดไหน
ก็ไม่รู้ อืม ไม่รู้ ใช่ไหมล่ะ

คือจุดเริ่มต้นไปเรียกนางอีแพรรี่

แพรรี่ก็บอกว่าเสียมาเสียกลับตอนนี้นางไม่ได้อยู่ในผ้าเหลืองแล้วนะ

นี่แหละก็จากเรื่อง
ดีเอ้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
มันต่อคราวนี้เลยกลายเป็นแบบ เรื่องยาวเลยไงเออนี่ยังมีเรื่องของเงินที่เอ่อเขามีคนอ้างว่าไปกู้ยืมเข้ามาอีกด้วยนะ แล้วก็ยัง ไม่ได้ใช้อีกล้านกว่าบาท อ่าฮะ แล้วก็มีการเซ็นชื่อรับรอง เรื่องยาว เลย พระ พระชาตรีเหรอคะ อืม
ชาตรีเนี่ยรู้สึกจะออกมาพูดบอกว่าเคลียร์กันไปแล้วกับทางของของวัดอิศรีอะไรเงี้ยแต่ทางนี้ก็บอกยังไม่เคลียร์มันก็ยังนัวๆกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูตอนต่อไปจะเป็นยังไง อืม เนี่ย คือ คือที่คนเขาพูดกันนะเขาพูดอย่างนี้ว่า ทำไมทนายธรรมราชถึงไม่ไปจัดการเออ เนาะ เนาะ ติดตามกันอีก ยาวอะ
ชาตรีบ้างถูกว่าพระชาตรีเนี่ยก็ในมุมถ้าเกิดว่ามีการทำความผิดจริง
อันนี้ก็ถือว่าทำลายเพื่อศาสนาเหมือน กัน พุทธศาสนาเหมือนกัน
ทำไมทำไมธรรมราชเนี่ยถึงไม่ไม่ไปจัดการตรงนั้นด้วยอืม
ทำไมถึงมาจ้องแต่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่คุณแพรรี่ก็ไม่ได้อยู่ในผ้าเหลืองแล้ว
แต่ทนายธรรมราชเขาอ้างว่าก็เป็นเพราะว่าทางฝั่งเนี้ยเอ่อ
เขาบอกเรื่องของพระในในในวงการพระก็ให้ทางฝั่งของอ่า
สำนักพุทธเป็นคนจัดการ แต่ถ้าเกิดคนอื่นประชาชนเนี่ย อืม
ไปว่าพระโดยที่ไม่ถูกต้องก็เป็นหน้าที่ของทนายของเขาที่ต้องจัดการ
ประมาณอย่างนี้ เขาก็มองแบบนั้นอีกมุมหนึ่ง แบ่งความรับผิดชอบตามอำนาจกันไป
อ่าเขาก็มองคนละมุมเขามองแบบนั้น ต่างมุม แต่ก็กลัวนะมีเรื่องกับ
พี่แพรรี่ก็น่ากลัวนะเพราะเถียงเร็วมากเราเถียงไม่ทันนะ ดีมาก
ต่อให้ป้อนคำถามไงเห็นไหมนางเป็นแหมเป็นครูสอนพระเป็นครูที่จบปริญญาน่ะ
เรียนอะไรนะเธอเปรียญเก้าเปรียญเก้าอะ มิสเปรียญเก้า
ยากมากนะแม่ แสดงว่าสติจะต้องแบบ ต้อนไม่จนมุมหรอก มีความรู้อะ
นางมีความรู้จริงแล้วนางตอบแต่ละอย่างเห็นไหม
สามารถยกแต่สมัยพุทธกาลมาได้แม่โอ้โหพระพุทธเจ้าเคยพูดว่าอย่างนี้
เป็นอย่างนี้โอ้โหแบบคนขนาดคนที่เรียนพุทธศาสนายังต้องนั่งฟังเลยว่า
มันมีเรื่อง ก็นางเป็นครูสอนพระเมื่อก่อนสอนอยู่ที่วัดสร้อยทองนี่ไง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

ฏิบัติการควบคุมโควิด สิบเก้า รองรับให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลก็มีหลายคำถามเหมือนกันว่ากรอบการดำเนินงานต่อไปในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะทำยังไง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครจะมาเป็นคนรับผิดชอบต่อ

ถูกต้องแล้วก็จะเขาบอกว่าทั้งหมดรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเสนอคอรมอก่อน
จะต้องมีการเสนอคอรมอหลังจากเสนอคอรมอปุ๊บก็ต้องมีการอนุมัติต่อไป
ยืนยันว่ากลไกนี้ยังบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอยู่
ส่วนการดูแลรักษาคือคำที่ประชาชนก็ถามกันเนี่ย
เอ้ายาล่ะเพราะหลายคนก็ไม่ได้จะมีเงินซื้อยาทุกคน ใช่
ขอให้สบายใจว่ายังมีมาตรการดูแลเช่นเดิม
ภาวะฉุกเฉินยังใช้ยูเซฟได้อยู่

หากวินิจฉัยว่าต้องเข้ารักษา

สีเขียวกลับบ้านสีส้มกลับบ้านสีแดงอาจจะต้องนอนโรงพยาบาล

เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เขาบอกสถานการณ์โควิดของประเทศไทย

ทั้งผู้ป่วยรายใหม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง
แม้เราจะมีการเปิดกิจกรรมแข่งขันกีฬาต่างเห็นไหมคอนส่งคอนเสิร์ตกลับมาจัดกันเต็มที่แล้ว

ทั้งผู้ป่วยแล้วก็ไม่ได้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างที่แบบว่าตอนแรกเขาคาดคณีว่า
กว่าจะมันจะลดลงน่าจะสิ้นปีอะ
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ คนเรานะ มีภูมิคุ้มกันนะ

ทั้งประเทศไทยเราเนี่ย

แสดงว่ามีประมาณแปด แปดเปอร์เซ็นต์ไม่ฉีดวัคซีนงี้เหรอแม่

บางคนแปดเปอร์เซ็นต์คือไม่รู้ก็เราไปบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก

โกหกอะเพราะว่าบางคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็มีนะ

เขาก็เลือกนะเป็นทางเลือกของเขา
เขาก็รอว่าเมื่อไหวัคซีนมันจะแบบว่าเสถียร

อย่างเช่นวันนี้หนึ่งคนติดเชื้อตามธรรมชาติก็เยอะ

เยอะแล้วก็วัคซีนเนี่ยก็เยอะ
คาดว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยการระบาดอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ย
ส่วนระบบเฝ้าระวังเนี่ยยังมีการติดตามข้อมูลอย่างเป็นระบบประกอบด้วยสี่อย่าง
คือการเฝ้าระวังผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล
หรือการเฝ้าระวังเป็นกลุ่มก้อนเจ็ดโรงเรียน
สังเกตว่าหลังเนี่ยการแพร่ระบาดมาจากโรงเรียน

แล้วก็มีการประกาศพิจารณาโรคระบาดเฉพาะพื้นที่

เฉพาะนอกโรงพยาบาลสถานศึกษา
โรงเรียนบ้านพักคนชะลาผับบาร์
คาราโอเกะแรงงานต่างด้าว
แล้วที่สำคัญที่สุดที่จะต้องจับตามองคือการกลายพันธุ์

แต่เขาบอกว่าเราต้องการกายพันธุ์มันจะไม่แรงเท่าครั้งแรกค่ะ

เพราะว่าเวลาที่เรารับรับมาปุ๊บเนี่ย

จะอยู่ในระบบรัฐกลุ่มได้มาตรฐานสากล
สามารถตรวจจับการระบาดควบคุมได้ ทุกท่วงทีจริงจริง

ก็มาพูดถึงเรื่องของกินเจกันบ้าง

แต่ตอนนี้เนี่ยที่แน่เลยก็คือว่ามีการคึกคัก

เป็นไร ไม่เป็นไรจะทำอะไรก็ได้
เทศกาลกินเจเขาต้องเป็นเสียงสวดเจ้าแม่กวนอิม

มันเปิดแล้วกำลังเลื่อนหา

มีแต่สวนสวดเจ้าแม่กวนอิมนำโมไตซื้ออะไรนั่นน่ะ

เกณฑ์นี้ใครเป็นคนตั้งขึ้นมาหรือว่าพลาดไม่ได้
พิธีกรที่อื่นเขาอาจจะประคองกันไป
แต่พิธีกรถ้านั่งกับกัญชัยกำเนิดพลอย

กินเจคึกคักมากเลยตอนนี้เลยนะคะ
เพราะว่า คนที่จะทำอาหารเจทานเนี่ยค่อนข้างจะน้อยลงแล้วนะ
ไปซื้ออาหารเป็นถุงแทนได้ง่ายกว่า
แล้วก็ที่สำคัญคือมีโรงเจด้วย
เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวมาบอกว่ามีร้านอาหารเจที่จังหวัดชัยนาท

ลูกค้าไปซื้ออาหารปรากฏว่า
ซื้ออาหารได้สะดวกสบายมากโดยที่แม่ค้าขายอาหาร
บอกว่า หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการทานอาหารเจเนี่ยทำอาหารได้ดีมากขึ้นนะคะ
ขายได้ดีมากขึ้นโดยการที่ เริ่มขายในถุงละยี่สิบบาทค่ะคุณ
ถึงแม้ว่าปีนี้ราคาผักบางชนิดนะขยับราคาขึ้นนะกิโลละ ห้าถึงสิบ บาทนะ
แต่ทางร้านก็ยังเข้าใจในสถานการณ์
ไม่มีการปรับราคาขึ้นแต่ประการใด ตอนนี้มีเสียงเปิด ประกอบ ด้วยนะคะ จากคุณหนุ่ม อยาก กินอันนี้แอง จี้
แต่ขณะเดียวกันนี่อันนี้น่าสนใจมากก็คือโรงเจมูลนิธิชัยนาทการกุศล
เปิดการบริการให้ทานอาหารเจฟรีค่ะคุณค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยานะ
ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นแต่วันนี้จนกระทั่งถึงสิ้นสุดนะคะคือสี่ตุลาคม
มีเมนูต่างๆเยอะแยะไม่ซ้ำเลยนะทั้งเครื่องเคียงทั้งเมนูหลัก
และก็ไม่ได้จำกัดสำหรับคนที่จะทานอาหารเจเท่านั้น
แต่ว่าสำหรับคนยากไร้คนจน คนยากจนสามารถทานได้เช่นกัน

แล้วมันหาเรื่องผม อีหนุ่มช่วงที่คนอื่นเขาอ่านอยู่อะเราก็ถ่ายฉันก็ถ่าย

เพิ่งรู้ตัวเหรอเบรกค่ะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
นี่เมื่อกี้ระหว่างที่เราพักเบรกไปมีแต่คนส่งเข้ามา

คนอยากได้กระทะจริงเนาะเพราะว่ามันใกล้หน้าหนาวแล้วอะ

เพราะฝนเยอะน้ำเยอะ

แต่เราไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้กันก่อน
จะทำให้คุณหนาวหรือเปล่า เนี่ยดูสิดูสิ กำลังมาใจเย็น อะไร ไหนล่ะ
เลยน้ำมาน้ำนี่นี่อุ๊ยอะไรเนี่ยอุ้ยมันคือรถ รถวิ่ง รถร่วมกระตันอยู่
แล้วไง ขับออกมาแล้วไง ก็คือมันไม่มีคนอยู่ข้างในไง รถขับเองเธอ
หรือเขาลืมใส่ เออเออเออเอาชนไหมชนไหม รถไหลหรือเปล่า
เขาใส่เบรกมือไว้แล้วแม่ชนไหมชนใครชน
ชนเลย อุ้ยแล้วชนแล้วแล้ว อ้าว เอ้ยอะ เอ้าไปกันต่อ เฮ้ย
จริงก็ควรจะหยุดได้แล้วนะก็ยังไม่หยุดนะ ใช่ก็ไม่หยุด
แค่นี้คุณต้องคุณต้องหยุดแล้วนะ จริงๆแตะปุ๊บคุณจะหยุดแล้ว อืม
ถ้าเกิดเป็นรถไหลอะไม่ไม่อันนี้เหมือนรถรถ คือเป็นรถตู้ของมูลนิธิเนี่ย
ค่อยค่อยเคลื่อนไปข้างหน้าฮะ รถอีกคันนึงเขาก็ต้องจอดพีไว้ไม่ใช่เหรอ
จนถึงนู่นเลยพงหญ้า ไปไกลเลยก็ก็เลยบอกว่าคลิปเนี้ยก็เลยแบบ
เรื่อย เนี่ยเขาก็เข็นไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ทำไมรถตู้ถึงยังมีแรงดันต่อไปเรื่อย
โดยเหตุเนี่ยเกิดบริเวณสถานที่รับจอดรถ
ภายในซอยมังกรนะฮะ
เออนาคดีนาคดีที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเนี่ยแหละนี่คุณดู แล้วมันมีที่กั้นด้วยแม่ทำไปได้ยังไงล่ะ เอออะเนี่ยดูสิ มันมีที่กั้นด้วยนะ เขา ก็เลยไปสอบถาม เออ รถเก๋งคันนั้นต้องข้ามที่กั้น ไป
มพันจ่าโทอุดรบุญช่วยแล้วฮะ เป็นผู้ดูแลสถานที่เช่าให้จอดรถ เขาบอกว่า ก็ตกใจนะเพราะเห็นภาพจากกล้องเนี่ยก็ยังงงว่ารถเนี่ยเคลื่อนตัวไปได้ยังไงซึ่งตัว เป็นใครอะ เป็นใคร อ๋อ
ถึงเคลื่อนตัวได้ทั้งที่ไม่มีคนขับ ไม่มีคน
ขับเลยสอบถามช่างซ่อมรถยนต์บอกว่าไดสตาร์ทอาจจะเกิดการช็อตจึงทำให้รถเนี่ยมีแรงดันขึ้นไปเรื่อยๆแต่หากมองในมุมความเชื่อก็เชื่อว่าเมื่อก่อนรถคันนี้อาจจะต้องเป็นขน ขนล่างล่าง อ๋อ

คือเขาก็เลยไปคุยกับคุณภาคภูมินะฮะ

ก็พบว่ารถของตนเนี่ยไหลไปชนรถเก๋ง

เพราะหนึ่งใส่เกียร์ไว้แล้วดึงเบรกมือไว้แล้ว
มันดูทรงนี่มันเหมือนแบบถ้าไหลไปแตะเฉยไม่มีการ
มันไม่มีทางที่จะดันรถคันนี้ให้หลุดไปทางนั้นได้เลยนะ

แสดงว่าต้องแบบมันต้องใช้แรงผลักเยอะมาก
ก็ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงเนื่องจากหนึ่งรถไม่ได้
ไม่ได้สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทเครื่องแน่นอนอยู่แล้ว

เออ แล้วแรงดันมันมาจากไหน
ข้างเห็นไหมหนึ่งหนึ่งนี่คนนี้ใครล่ะ อ๋อ เจ้าของรถ เจ้าของรถ เขาบอกว่าเห็นเมื่อกี้ที่
มีเสียงไหมล่ะที่ไปดูมาเขาบอกว่ารถรถคันนี้เดิมทีมันเป็นรถโรงพยาบาล
บาลอืมแล้วเขาก็เสียงเขาพูดแล้วเขาก็ซื้ออะฟัง
เสียงเขาสักนิดหนึ่ง พอไปถึงโรงจอดรถปุ๊บเอ้ย ดูเข้าไปในที่ที่ห้องที่จอดรถ
รถเราหายไปไหนก็ตกใจแล้วรถเราหายไปไหน
ก็ไขเข้าไปดูแต่ว่ามีคนมีคนมุงดูอยู่ประมาณสองสามคน
ปรากฏว่ารถเราเนี่ยไหลจากจุดจอดเราไปที่ฝั่งตรงข้าม
ตก ทะลุลงไปที่จากจากจากจุดจอดนะครับ
ทะลุที่กั้นลงไปที่พื้นที่บ้านของโรงจอดรถ
เราก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยทำไมทำไมรถมันถึงไปได้ขนาดนั้น
รถเราจอดผมดึงเบรกมือใส่เกียร์
รถไม่ได้สตาร์ทผมตัดระบบไฟ
ไม่น่าที่จะไปได้ก็ยังงง
แล้วก็ยังเป็นยังเป็นคำถามกันอยู่ว่ารถมันไปได้ยังไง
ฮะนี่ก็มีคำถาม ก็ก็ โอ้แปลกเนาะ
ยังหาคำตอบไว้แล้วก็เป็นเขาก็เลยแบบเป็นสองมุมมองว่า

ริงเพราะไปถึงที่กั้นตรงนั้นมันก็น่าจะต้องหยุดแล้วล่ะ

เขาก็บอกว่าหรือมันเกิดการช็อต
หนุ่มไปนอนก่อนนะ

คุณคิดถูกคิดผิดมารับรายการนี้ค่ะ
ตามมุกของสองคนนี้ไม่ทันจริงๆ

ชอบทำรายการอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ

อ๋อสี่ห้าเก้าเก้านะ หวยออกอีกแป๊บนึงหวยจะออกแล้วเหรออีกกี่วันเนี่ย
ถ้าใครได้ติดตามข่าวสารสองสามเดือนที่ผ่านมานะฮะ
จะเห็นคำนึงเรานำเสนอกันมาตลอด

คนที่จะกู้หรือคนที่กำลังจะผ่อนบ้านเนี่ย
เอาตรงใจคอไม่ดี

ในฐานะลูกค้าสินเชื่ออย่างเรานะฮะ
จะได้รับผลกระทบไหมอันนี้คือคำถาม
ถ้ากระทบจะมากจะน้อย

คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้

เขาบอกว่าเหตุผลที่ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยขาขึ้น

พูดง่ายคือเงินเท่าเดิมแต่ซื้อของได้น้อยลง
อันนี้คือคำว่าเงินเฟ้อนั่นแหละเงินเรามีอยู่เท่าเดิมซื้อของได้น้อยลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะจูงใจให้คนลงลงทุนเนี่ยจะน้อยลงด้วยเขาว่าอย่าง นั้น ใช่
ซึ่งผู้กู้นะคะจะแบ่งเป็นสามกลุ่ม
คือหนึ่งกู้ตอนดอกเบี้ย ดอกเบี้ยขึ้นพอดี
กับกลุ่มที่สองก็คือกู้อยู่แล้ว และสินเชื่ออยู่ในช่วงอัตราดอกเบี้ยคงที่ อืม
นี่ไงคือเขาถึงบอกว่าตอนนี้ลอยตัวถูกต้องไหมฮะ
ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีผลกระทบแต่กระทบต่างกัน
ให้ดูซิว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน แล้วรีบปรึกษาแบงค์เลยค่ะ เขาจะช่วยได้
โดยที่ใครอยากรู้อยากได้รับคำแนะนำก็ให้เลือกลองฟังข้อมูลละเอียดได้เลยนะคะ
แน่นอนว่าเรื่องการเงินถ้าเราเข้าใจและก็วางแผนดีๆเนี่ยจะรับมือได้อย่างถูกต้องแน่นอน
เวลามีเรื่องของการเงินที่เป็นประโยชน์เนี่ยจะได้มีเหมือนกับว่ามี คนมาบอกเรามี คนมาบอก

ว่าตอนนี้อย่างที่ใช้คำว่าดอกเบี้ยลอยตัวแล้วกันภาษาชาวบ้านเนี่ย

สามแปดนะแม่สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้านะ น่ะยัง
จะสามสิบแปดนี่น่ากลัวมากเลยนะ สูงมากเลย
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมานะครับ

กลับมาจะสวัสดีไหม ผลิตภัณฑ์ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว

แซนก็คือตั้งแต่แตงโมนั่นแหละ

ตอนนั้นแซนกับหนิงเขาเสี้ยกันไปเสี้ยกันมานี่

มโนมัยรัฐหรือแซนเนี่ยพร้อมด้วย

ก็คือหลังจากที่เขาเคยแจ้งความหนิงปณิตาไป

ในสามข้อหาหนึ่งหมินประมาทเขาแหละ
สองแจ้งความเท็จสามรู้ว่าไม่ได้มีการกระทำความผิด
แต่แกล้งให้รับโทษในทางอาญาแต่กลับไม่มีความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะครับ
ล่าสุดแซนหรือวิสาพัฒน์เนี่ยเขาเปิดเผยว่ามาตามเรื่องค่ะ
นางมาตามเรื่องที่แจ้งความเอาไว้เพราะได้ยินมาว่าตนเนี่ยแพ้คดีแล้วร้องเอ๋ง
อืม อุ้ย ร้องเอ๋งพอดีไม่ถนัดร้องเอ๋งด้วย อืม
สงสัยว่าแพ้จริงเหรอเพราะที่มาแจ้งความเนี่ยมีพยานหลักฐานครบทุกอย่าง
ยืนยันว่ายังไม่ได้แพ้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางตำรวจแจ้งว่าวันที่สี่ตุลาคมจะมีการออกหมายเรียกหนิงปณิตา
ให้เข้ามารับทราบข้อเก่าหาแต่หลังจากนั้นปุ๊บก็โทรมาระงับ
อ้างว่าต้องรอให้คดีตนเนี่ยโดนแจ้งความเสร็จสิ้นซะก่อน
จึงมาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายส่วนเรื่องปลดทนายพรศักดิ์น่ะ
เขาบอกเขาพูดเล่นอืมเขาพูดเล่นนางก็มาตามนั่นแหละว่า
ของหนิงเป็นยังไงอะไรยังไงไงหนุ่ม เนาะ อืม อืม อะ โอ้ ก็มา
ดูข่าวที่สุดจึ้งกันหน่อยค่ะมันเป็นความอิจฉา
มีความหมั่นไส้ในความสวยความผอมกันเกิดขึ้นในวงการแล้วค่ะ
จากการที่คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะที่ยังสวยเป๊ะมากใช่
คุณเจนนี่อัลภาษณป้อมเพชรของเราที่เป็นเอ่อ
ผู้ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ลูกหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ความฮอตไม่เคยจางลงไปเลยค่ะล่าสุดเนี่ยคุณเจนนี่
ได้โพสต์คลิปการออกกำลังกายทำเอาคุณแอนทองประสมของเราเนี่ยแหละค่ะ
ถึงกับคอมเมนต์เลยนะคะว่า ยืนเฉยๆ ก็ผอมแล้วไหมเราน่ะ
นี่ดิฉันก็ใส่เสียงดูความรู้สึกของหมั่นไส้เข้าไปอีกหน่อยนะคะ
แล้วก็แฮ ชแท็กด้วยว่าหมั่นไส้ความสวย งานนี้สาวเจนนี่ก็เลยตอบกลับเลยนะคะบางมากเลยคุณ
ว่าแหมพี่สาวก็ออกกำลังกายอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ
ก็เลยทำให้คนสองคนนี้ตอนนี้เขากำลังหมั่นไส้แล้วก็อิจฉาความสวยกันค่ะ
เพราะความผอมนั่นเองค่ะคุณขา แต่ต้องยอมรับนางเป็นคนที่ผอมแล้วไม่เหี่ยว
ถูก ออกกำลังกายเป็นไง นางไม่เหี่ยวอะใช่ไหมล่ะ ถูก
หรือเราต้องไปหาแฟนเป็นเทรนเนอร์ แต่ดารา ลักษณะเหมือนนางไม่มีเครื่องในอะ
ไม่ใช่แต่แบบว่าเป็นคนที่บางคนที่ผอมขนาดนี้เหี่ยวนะ
กลับมาสวยหมดเลยนะ เนี่ยดูดิ จริง อุ้ยดูมุมนี้สิ
โอ้ยตายนี่ฉันเกิดความรู้สึกหมั่นไส้ หมั่นไส้ความสวยขึ้นมาแล้วนะ เนี่ย รูปนี้พี่หนุ่มไปแซวรูปนี้แหละ เออ เนี่ยนะ
ลำทรงลำไส้ไม่มีเลยอะ แม่ แต่แสดงว่าเขารู้เทคนิคนะ
ไม่ต้องต่อยมวยเพิ่มอีกอาทิตย์ละสามวัน

ก็ต้องทานเป็นคุณค่ะ

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีเทคนิค
ไม่ใช่แบบว่าอย่างเราเนี่ยบอกไม่ทานเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้
เขาจะต้องมีวันกินวันไม่กินวันกินวันไม่กิน
เราออกกำลัง ไม่ถอดครูอ้วนก็อย่างนี้แหละ
นี่น่ะก็กะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเสียบ้างแล้วล่ะ
จะเริ่มแล้วจะเริ่มนะ
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา

เดี๋ยวคุณแม่กินเจเนี่ยคุณแม่กินผู้ชายได้ไหมช่วงกินเจเนี่ย
แองจี้ ฉัน ถามจริงอ๋อ

ฉันก็ไม่กินสิช่วงเก้าวันนี้ก็ลดละเลิกบ้าง

ก็ไม่ได้จะมีกินอยู่แล้วเธอทุกวันนี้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
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา